วงการแฟชั่นกันบ้างดีกว่าโอ้โหฮือฮากันยกใหญ่เลยนะคะ
สำหรับดาราเจ้าบทบาทพี่นกสินใจคัมแบ็คแล้วค่ะ
ห่างหายไปนานสิบปีแต่ทำอะไรแม่ไม่ได้เลยนะคะ
นี่ค่ะเจนนี่เทียนโพสุวรรณนัทมีเรียนและพลอยเชอร์มานโอ้โห
ไหนค่ะได้เจอพี่นกสินใจเราก็เลยต้องคว้าตัวมาอัปเดตผลงานพี่นกกันหน่อยนะคะ
บอกเลยว่าตอนนี้งานแสดงเท่ากับศูนย์เขาว่าแบบนี้
คือไม่มีคนติดต่อมาเลยหนึ่งปีเต็มว่างยาวมาตั้งแต่หนึ่งเมษายนปีที่แล้วอะ
คืออาจจะด้วยสถานการณ์โควิดมันระบาดหนักด้วยแหละนะคุณผู้ชมนะ
ประกอบกับช่วงหลังพี่นกเองก็หันมาลุยงานผู้จัดอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะกับโปรเจกต์ซีรีส์ดวงใจเทวพรมตอนใจพิสุทธิ์
คือโปรเจกต์นี้เขาบอกว่าเป็นภาคต่อจากสุภาพบุรุษจุธาเทพนะ

โดยพี่นกเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะเปิดกล้องในเดือนมิถุนายน
ที่สำคัญเป็นโปรเจคที่ต่อเนื่องมาจากสุภาพบุรุษจุธาเทพไง
คือเขาโด่งดังมากและด้วยความว่าเป็นละครพีเรียสย้อนยุคไปเกือบสามสิบปี
มันก็มีรายละเอียดจึงค่อนข้างที่จะยุ่งยากอยู่พอสมควรนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนงานแสดงส่วนตัวนั้นพี่นกเขาบอกว่า
ถ้ามีคนติดต่อมาก็อยากจะเล่นเพราะชอบงานแสดงมากกว่าอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่นกสินใจกันหน่อยค่ะ ตอนนี้เตรียมเตรียม ละครเรื่องใหม่ค่ะโปรเจกต์ดวงใจเทวพรหมค่ะก็เป็นหนึ่งหนึ่งในห้าดวงใจเทวพรหมค่ะ น่าจะน่าจะเปิดกล้องประมาณ
มิถุนาค่ะก็เด็กใหม่ด้วยพระเอกพระเอกใหม่ค่ะค่ะแล้วก็ โปรเจกต์ที่แบบ ต่อเนื่อง
มาจากจุฑาเทพซึ่งซึ่งโด่งดังมาก โอ้ไม่มีเลยค่ะว่างครบหนึ่งปีเลย หยุดหยุดตั้งแต่หนึ่งเมษาปีที่แล้ว งานแสดงพี่นกเหรอคะ

ก็พอดีจบแล้วก็โควิดปิดครั้งที่สามตอนตอนหนึ่งเมษาปีที่แล้วค่ะ
ก็หยุดเลยแล้วก็ไม่มีเลยยังไม่มีงานใหม่ก็เลยไม่มีการงานแสดงเลย

คือถ้ามีงานแสดงเราก็ชอบงานแสดงมากกว่าอยู่แล้ว
นี่แหละค่ะคือตำนานนะคะของวงการบันเทิงไทยเลย

นางแบบนางเอกพิธีกรทุกอย่างจริงพี่นกอะ
นะคะเล่นละครก็สุดปังนะคุณผู้ชม
ก็รอติดตามผลงานกันได้เลยนะคุณผู้ชม